เรื่องของอาถรรพ์เลขเจ็ดยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
ยังคงมีเรื่องราวที่บังเอิญเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
ผู้หญิงคนหนึ่งเช่าห้องอยู่ที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะ
เธอเนี่ยเดินจะออกจากห้องเช่าเพื่อที่จะไปกดน้ำข้างล่าง
ทีนี้ผ่านไปไม่ถึงห้านาทีค่ะกลับมาที่เดิม
เดินผ่านมาเจอตรงบันไดกลับมีคนมานอนตายขวางบันไดอยู่
และที่สำคัญคนตายสวมเสื้อเบอร์เจ็ดขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วย
ฟังเสียงเธอเล่าเหตุการณ์ค่ะ ลงไปกดน้ำแล้ว ก่อนที่จะลงไปกดน้ำได้เจอเขานั่งไหม
สำหรับผู้ตายเนี่ยนะคะชื่อว่านายทองจันทร์โพทองอายุห้าสิบหกปี
เช่าห้องอยู่ในโกลเด้นคอนโดในซอยรังสิตนครนายกสองธัญบุรีปทุมธานี
คือศพแน่นอนอ้าปากขวางทางขึ้นลงบันไดไม่สวม
ใส่เสื้อนะคะใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็รองเท้าแตะ
นายเสน่ห์แก้วบุรีอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีผู้ดูแลตึก
เป็นคนนำตำรวจไปตรวจสอบแล้วก็ไปดูที่ห้องของผู้ตาย
ก็ไปเจอกับเสื้อวินเบอร์เจ็ดแขวนอยู่หน้าตู้
แล้วก็เล่าว่าแต่ก่อนผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นรปภของธนาคารแห่งหนึ่ง
จะลาออกมาขี่วินมอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อเบอร์เจ็ด
นิสัยเนี่ยเป็นคนเฉยเงียบแต่ว่าติดกินเหล้า
เคยเตือนอยู่หลายครั้งแล้วว่าให้หยุดบ้าง

ก่อนตายไม่รู้ว่าไปกินเหล้ามาก่อนหรือเปล่า
เบื้องต้นนะคะไปตรวจค้นในห้องผู้ตายไปพบขวดเหล้าขาว
เป็นขวดเปล่าในสองขวดไปพบซองยาตกเกลื่อนจำนวนมาก
สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะมีโรคประจำตัว
หลังดื่มเหล้าเข้าไปอาการกำเริบ
พยายามเดินออกไปขอความช่วยเหลือ
แต่ก็เสียชีวิตระหว่างลงบันไดลงมานะคะ

ซึ่งก็ต้องรอเจ้าหน้าที่มาชันสูตร